ในคดีรุมทำร้ายกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเมื่อ แปด ปีก่อน
ขณะที่ภรรยาของนายขวัญชัยระบุว่าประเทศมีประชาธิปไตยเมื่อไหร่
สามีจะกลับมารับโทษทันทีครับ
นางอาพรสารคำนายกรวีสารคำและนายปิ่นทักษิณ
ภรรยาลูกชายและทนายความของนายขวัญชัยสารคำ
หรือว่าขวัญชัยไพรพนาประธานชมรมคนรักอุดร
และประธานชมรมคนเสื้อแดง ยี่สิบ จังหวัด
พร้อมสมาชิกชมรมคนรักอุดรเจ็ดคน
เดินทางไปสารจังหวัดอุดรธานี
เพื่อฟังคำพิพากษาสารดีกา
กรณีกลุ่มคนเสื้อแดงทำร้ายกลุ่มพันธมิตรประชาชน

ที่สวนสาธารณะน้องประจักษ์ศิลปาคม

เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม
ซึ่งวันนี้ก็เป็นการอ่านคำพิพากษารับหลังจำเลย
ตามขบวนการพิจารณาโดยไม่มีจำเลยมาร่วมฟัง
พิพากษาสรุปว่านายขวัญชัยยังมีความผิดอยู่ตามที่ฟ้อง
แต่สารดีกาได้แก้คำพิพากษาสารชั้นต้นและสารอุทธรณ์

โดยก่อนหน้านี้สารชั้นต้นและสารอุทธรณ์
พากษาลงโทษจำคุกนายขวัญชัยเป็นเวลา สอง ปี แปด เดือนไม่รอลงอาญา
แต่สารดีกาได้แก้สารคำพิพากษาเป็นจำคุก สอง ปี
โดยไม่รอลงอาญาและปรับนายประกัน ห้าแสนบาท
ขณะที่ภรรยาของนายขวัญชัยก็ได้ขอบคุณศาลนะครับ
ที่ได้เมตตาลดโทษจำคุกเหลือแค่ สอง ปี
หากประเทศมีประชาธิปไตยเมื่อไหร่คาดว่าสามีจะกลับมารับโทษทันที
เพราะส่วนตัวตอนนี้เห็นว่าประเทศยังไม่มีความยุติธรรม
หลบหนีสารครั้งนี้สามีทำไปเพราะเชื่อว่า
ไม่มีความปลอดภัยแล้วก็เป็นฝ่ายถูกรังแก่มากที่สุดครับ